พาไปดูอุบัติเหตุครับ อันนี้เป็นอุบัติเหตุสลดนะเกิดขึ้นที่มหาสารคามครับคือมีชายคนหนึ่งเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังจะเดินทางไปบ้านญาติก็ขับรถไป ปรากฏว่าขับรถไปชนท้ายกับรถที่กำลังเก็บขยะอยู่ มีผู้เสียชีวิตที่ทำงานอยู่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อย ค่ะ

ตามข่าวบอกว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยหลังจากถูกชนเขาทำงานอยู่ที่หลังรถนะฮะเป็นรถเก็บขยะของอบตหนองซอนอำเภอเชียงยืนมหาสรคามนะครับ๘โมงเช้าที่ผ่านมานี่เองครับคนที่ขับรถเก๋งเนี่ยชื่อว่านายธนากรอายุ๒๗ปีหลังเกิดเหตุลงจากรถมาดูผู้เสียชีวิตนะครับก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนำตัวไปตรวจวัดปริ
มาณแอลกอฮอล์แต่ปรากฏว่าโอเคในส่วนแอลกอฮอล์ไม่เจอนะฮะไม่มีแต่อย่างใดสอบถามเบื้องต้นครับให้การบอกว่ากำลังเดินทางไปบ้านญาติในอีกพื้นที่หนึ่งแล้วก็ไม่เห็นว่ามีรถขยะจอดอยู่จึงแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตค่ะ
ขณะที่ศพนั้นได้ส่งมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

ทำงานอยู่แท้ นะครับ
อีกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับลพบุรีนะฮะมีเหตุสลดเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
คุณสวัสดิ์เนี่ยเป็นชายอายุแปดสิบปีฮะเป็นอุบัติเหตุขับรถเก๋งพุ่งชนท้ายรถขยะ
อันนี้รถขยะอีกเหมือนกัน เหมือนกันแต่ว่าชายคนนี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณเกือบเที่ยงของวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ดูสภาพรถค่ะคือพุ่งเข้าไปเต็มแรงเลย
ข้างหน้านี่คือพังยับเยินนะฮะเกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับ
ในพื้นที่ตำบลป่าตานอำเภอเมือง ผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกฮะ
คุณผู้ชมสังเกตไหมบนถนนมันลื่นนะครับช่วงเกิดเหตุฝนตก
แต่ว่าเป็นตกลักษณะปล่อยเห็นรถเก็บขยะนะฮะ
กลับรถกลางถนนบนสะพานก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถเก๋งของผู้เสียชีวิตนั้น
ขึ้นสะพานมาพอดีครับเบรกไม่ทันแล้วก็ชนท้ายอย่างจัง
เหตุการณ์นี้คือคนขับที่เสียชีวิตนะฮะ
ชื่อคุณสวัสดิ์อายุ แปดสิบ ปีก็ขอ แสดงความเสียใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับรถขยะทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่ว่ากรณีแรกเนี่ยพนักงานที่เก็บขยะเสียชีวิต
กรณีหลังคนที่ขับไปชนเสียชีวิตค่ะ ครับ